จะพาไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ที่หลังมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีขายข้าวแกงเป็นถุงถุงละสิบห้าบาท ค่ะ

ใช่แล้วแบบอิ่มอร่อยถูกอกถูกใจทั้งนักศึกษาทั้งคนทำงานเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นร้านอาหารเล็กนี่นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของร้านใจใหญ่มากเพราะอะไร
เพราะว่ามองเห็นถึงความลำบากของลูกค้าผู้ที่มีรายได้น้อย
ก็เลยทำเมนูต่างออกมาเป็นแบบกับข้าวถุง
เน้นที่ราคาย่อมเยาว์สิบห้าบาท
ช่วยให้ลูกค้าประหยัดเงินแล้วก็ให้อิ่มท้องด้วยนะคะ

อยู่ที่บริเวณหน้าหอพักบ้านทรายทองตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
เจ้าของร้านคนสวยก็คือคุณอำภัยปาลีศรีอายุ สี่สิบห้า ปีคนนี้ล่ะค่ะ
คุณอำภัยบอกนะคะว่าทุกวันก็ต้องทำอาหารออกมาวางขายสี่เมนู
ก็คละเคล้ากันไปมีต้มผัดแกงทอดหมุนเวียนกันค่ะ
แต่ละวันนะคะก็จะคิดเมนูออกมาให้หลากหลาย

ส่วนข้าวเปล่าห้าบาทเท่านั้น
ก็เลยทำให้มีลูกค้าไปอุดหนุนไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะนักศึกษาแล้วก็กลุ่มคนทำงานค่ะ

แล้วก็ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์
วันเสาร์นี้จะไปทำงานบ้านเจ้านายอาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งเตื้อ

เพราะว่าย่านนี้มันก็เป็นนักศึกษา
เขาก็ขายราคานี้เปิ้ลก็ซื้อได้เขาก็อยู่ได้

คนผ่านไปก็เลยซื้อไปตัวอะค่ะ

ก็สักสี่อย่างห้าอย่างอะเจ้าแต่จะเน้นตรงที่มียำป่าทอด
แล้วก็ข้าวไลเบอรี่จะเน้นตรงนี้สามอย่าง
ป่านี่ก็สาวบาทเข้าก็ถุงห้าบาท
ค่ะแล้วก็ราคากะเพราก็สิบห้าบาท
เอาเป็นว่าถ้ามียี่สิบบาทอิ่มได้
เพราะว่าถุงหนึ่งละสิบห้าบาทกับข้าว
ส่วนอีกห้าบาทเอาไปซื้อข้าว

ใช่โอ้โหอุดหนุนกันแบบนี้แล้วก็ยังมีเมนูหลากหลายด้วยนะคะ
นางสาวพัทธียาปัญญามูลลูกค้าคนหนึ่งของร้านนี้นะคะ
บอกว่ามาซื้อกับข้าวที่ร้านนี้บ่อยเพราะว่าราคาถูกกว่าร้านอื่น
รสชาติอาหารก็ดีอร่อยถูกปากมีเมนูหลากหลาย
เรียกว่าวันไหนไม่ได้มาซื้อเนี่ยกินไปได้นอนไม่หลับ
ต้องแวะมาเป็นประจำนะคะ
ถ้าแบบนั้นเนี่ยติดแล้วเลิกไม่ได้เลยนะครับ

อันนี้มันแค่เป็นร้านข้าวแกง
ก็เห็นบอกว่าวันไหนไม่ทานนอนไม่หลับ
เออก็เขาอร่อยเขาอาจจะติดใจในรสชาติแล้วก็ฝีมือ
ไงคือนอนไม่หลับเพราะว่าหิวปวดท้องไม่อิ่ม
คุณนี่เป็นบ่อยนะ ได้ข่าว โอ้เป็นบ่อย
เป็นบ่อยเลยดึกตื่นมาไม่รู้จะกินอะไรหิวปวดท้องนอนไม่หลับ